แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

แม่บ้านประจัญบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจคุณสวัสดิ์ค่ะ ไอ้อภิสดาเชียวคงคาค่ะ ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้
มเข้าสู่รายการที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านคุณรู้ พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้
นี้เนี่ยนะมันชอบมากเลยเพราะว่ามัน

แน่นอนเลยนะว่าวันนี้นะคะ เปิดครัวรอเพราะว่าเรามีเชฟคนใหม่ โอ้คนใหม่ แต่รออย่างเดียวไม่ จริงๆ

ประโยชน์กินได้ทุกเพศทุกวัยกินได้แบบแซ่บแซ่บแซ่บทุกทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ เชฟไปบอก
แม่ตอนไหนเมื่อวานเขายังโทรมาหากาวอยู่เลยบอกว่าเออพี่กาวอย่างนั้นอย่างนี้จะทำอะไรมัดใจพี่กาวดีวะเนี่ย
เรือนเหรอ ไม่ต้องเถียงกันเลยดีกว่าไปเจอเชฟเลยในช่วงนี้ช่วงเชฟ กระทะ หล่ อ เอ๊ะหล่อนะ เชฟ กระทะ หล่ อ เชฟกระทะหล่อ เชฟเก้าฐานชนยาวิละเชฟหน้าใหม่แห่งวง
การอาหารไทย ที่มาพร้อมดีกรีนักแสดงและนายแบ
หืมถึง handsome และฝีมือการทำอาหารที่จัดว่าแซ่บจี๊ดไม่แพ้ใครแบบนี้
และวันนี้เขายังพกพาเมนูแซ่บๆมาเอาใจสาวๆแม่บ้านประจันบานอีกด้วย
ว่าแต่จะเป็นเมนูอะไร จะอร่อยขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับเชฟก้าวค่ะ

เชฟก้องไปอยู่ไหนมาทำไมเพิ่งมาหาเราล่ะ

ยังเรียนยังเรียนอยู่เหรอ อายุ เรียนอยู่

หยุดยังเรียนอยู่แล้วก็เป็นเชฟด้วย

ชอบทำอาหารอยู่แล้วฮะ ก็เลยเป็น รายได้เสริม

จะทำไมจ้างที่บ้านสิเธอ

มีเพื่อนเพื่อนผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย ได้ด้วย ได้ครับได้ครับ นี่

พื่อนเขา แม่ไม่ธรรมดาทำไมรู้ไหม เป็นเชฟปุ๊บเป็นนักแสดงนายแบบนางทำมาแล้วนะ ได้สอนด้วยทำไมคะ

แม่คุณคุณหน้า ตอนที่ทำงานในวงการอะทำอะไรบ้าง ทำไมอะ

ด้วยการถ่ายแบบด้วยแล้วก็ถ่ายโฆษณาด้วย
ใช่ครับ อุ้ยหลากหลายมากเลยอะ เวลายิ้มนางน่ารักเนอะดูสิ

แต่เฉพาะที่วันนี้ที่เชฟจะมาทำอาหารให้เรา

ไทยจีนฝรั่งฝรั่งอิตาเลียน

ทายครับ ฝรั่งอิตาเลียน เราว่าน่าจะเป็นจีน จีน

เป็นแนว ทุกอย่างเลยครับ

อาหารเหนือนะเจ้า เหรอเจ้า ใช่

เมนูประจำตัวนางอะ อะไรอะประจำตัว
ประจำตัวของผมชอบทำพวกแกงหรือไม่ก็ขน

อยากรู้เขาทำขนมจีนทางเหนือได้ไหมน้ำเงี้ยวอะ

อ๋อเหรอน้ำเงี้ยวก็ทำเป็น

วันนี้มีเมนูอะไรนะคะมาฝากพวกเราเกลอ
แกงส้มปลาช่อนทอดคุณแม่ค่ะ
หูต้องบอกว่าเป็นเมนูไทยที่ทุกบ้านชอบทานกันเลยนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนผสมไว้รอเชฟ
แล้วช่วงหน้าเรากลับมาลงมือทำกันค่ะ